เอามาดูข่าวต่อไปเป็นข่าวประเพณีฮีดสิบสองคองสิบ
คือประเพณีของชาวอีสานช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนเก้านะคะ
มีบุญข้าวประดับดินซึ่งบรรยากาศที่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
บรรยากาศที่วัดกุฎอ้อในบ้านกุดอ้อหมู่ที่สองบ้านสุขสวัสดิ์หมู่ที่สิบ
ตำบลหลุบอำเภอเมืองกาลสินพระครูธรรมจักรโสพลเจ้าอาวาสค่ะ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีสำคัญของชาวอีสาน
ก็คือบุญข้าวประดับดินนะคะ
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
โดยมีนายบัญเจิดสุธรรมาปราชชาวบ้าน
นำชาวบ้านร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากค่ะ
สำหรับประเพณีบุญข้าวประดับดินบุญเดือนเก้านะคะ
เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน
จัดขึ้นวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าทุกปี

ชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารคาวหวานค่ะ
ผลไม้หมากพลูบุหรี่มาห่อด้วยใบตอง
ทำเป็นห่อเล็กก่อนที่จะนำไปวางไว้ตามโคนต้นไม้ใหญ่
มีความเชื่อกันว่าการทำบุญ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
รวมถึงให้ทานแก่สัตว์ที่อยู่ในนรก
เปรตและสัมภเวษีหรือว่าวิญญาณเร่ร่อนระยาทนะคะ
โดยจะนำอาหารไปวางกองไว้ที่พื้น
เพื่อให้วิญญาณเหล่านั้นสามารถเข้าไปกินได้
ถือว่าเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีชาวอีสาน
ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน

หากนำอาหารให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว

ซึ่งจะส่งผลดีต่อตนเอง
และคนในครอบครัวเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีด้วยค่ะ
จริงพวกประเพณีแล้วก็วิถีปฏิบัติแบบนี้

ที่ทำให้หลายคนอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยว